เต้นหน้าเวทีเวลาเขาร้องเพลง

แจ้งแต่งกาย

พลายชุมพล

เป็นวัฒนธรรมที่เราควรอนุรักษ์ไว้
ขนาดไม่ค่อยได้หลับได้นอน ใช่ค่ะ

ได้เกรดเท่าไหร่นะคุณแม่ สามจุดห้า สามจุดห้า ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขัน

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
ที่เป็นขวัญใจของชาวรากย่าผู้ประสบกับปัญหานะครับทางด้านเงินทุนสู้ชีวิตในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต ยังคงอยู่ในช่วงพิเศษ

กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว
อย่างที่ผ่านสายตาคุณผู้ชมมาค่ะ

ต่อคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวค่ะ

ล้านบาท

แต่ตอนนี้ชีวิตของครอบครัวนี้ค่ะ

ปีนี้ทำให้เงินล่อยหล่อหมดลงไปค่ะติดหนี้ด้วยแต่น้องคนนี้ค่ะ
ก็ไม่เคยย่อท้อคุณผู้ชมไปชมภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ

สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปัญจพล นามสกุลพิกุลทอง ชื่อเล่นชื่อปี
อายุ สิบสี่ ปี มาจากโรงเรียนเทศบาลวัดวรนาบรรพตจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครอบครัวของผมนะครับมีอยู่ด้วยกันสามคนครับมีพ่อแม่แล้วก็ผมครับ
เมื่อก่อนพ่อกับแม่ของผมก็แสดงลิเกรับจ้างครับ ถ้าเวทีไหนขาดก็จะหาพ่อกับแม่ผมไปแสดงลิเกครับ
เนี่ยครับ พ่อของผมอาชีพสนลิเกรับจ้างครับ แล้วก็รับซ่อมพัดลมทั่วไปครับ
พ่อผมนี่ซ่อมพัดลมเก่งมากครับ
ปีเนี่ยเขามีนิสัยติดพ่อติดแม่ครับ ดีครับไม่ดื้อครับ ไม่เที่ยวอยู่กับบ้าน
พอรับจากโรงเรียนแล้วก็แกล้งชวนไปโน่นไปนี่ไหมเขาไม่ไปครับ
เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วครับ จู่ๆวันหนึ่งแม่ผมก็ป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้นครับ
เราลุกเดินไม่ได้เฉยเลย ปวดช่วงเอวมาก ปวดถึงลงขาทำให้เราไม่สามารถจะลุกเดินเองได้
พ่อปีก็ต้องพาไปรักษาไปกายภาพสองเดือนที่นอนคือทำอะไรไม่ได้เขาก็ต้องดูแลเราตลอด
ก็กายภาพจนเราดีขึ้นพอดีขึ้นก็กลับมา เจอว่าเป็นโรครูมาตอยด์
โรคอะไรเราก็ไม่รู้แต่มันปวดตามข้อหัวเข่าคือข้อทุกข้อของเราอะ
แขนข้างขวาของแม่ครับผมไม่สามารถยกได้ครับส่วนข้างซ้ายยกได้แต่ว่าคอติดตรงนี้ครับ
ไม่สามารถเหยียดอย่างนี้ได้ครับผม บางทีผมสงสารแม่ ผมก็นวดให้แม่ครับผม
อยากให้เขาหายบางทีมันก็บรรเทาไปบ้างเป็นช่วงครับผมแล้วก็จะกลับมาปวดอีก
พอดีขึ้นกินยาลงมาต่อยเยอะ ก็ไตวาย ไตวายเฉียบพลันเลย
ก็ต้องผ่าตัดด่วนเลย เพราะก้อนใหญ่มาก ข้างละ สิบ เซนสองข้าง ก็นอนโรงพยาบาลอยู่ สิบห้า วัน
ผ่าตัดกลับมาบ้านเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะการผ่าตัดเขาไม่ให้ทำงานหนักอยู่แล้ว
พอแม่ผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็ดีขึ้นครับผมก็เดินได้ทำอะไรได้ครับแต่เมื่อปีหกสิบแม่ก็ล้มที่หน้าบ้านครับ
กระดูกข้อเท้าเคลื่อนครับผมก็ไม่สามารถเดินได้อีกพักอีกสองเดือนครับรวมเวลาที่แม่ป่วยทั้งหมดก็สี่ปีครับผม
ทั้งหมดทั้งมวลสิริรวมห้าโรคในสี่ปี ใช้เงินรักษาไปเท่าไหร่คุณแม่
เป็นเงินเก็บหรือว่าเป็นเงินกู้
กู้ด้วยเก็บด้วย คือมีทองมีทุกอย่างก็หมด ทุกวันนี้เป็นหนี้เพราะเราคนเดียวไม่ได้เกี่ยวเขาเลย

ใช่ค่ะ สิบนิ้ว
พนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา

มาพบกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องปีหนุ่มน้อยลิเกไทยมือถือไมค์ไฟส่องหน้าเพื่อมารดาที่ล้มป่วยหลายโรคเชิญพบกับเขากันเลยครับ
สวัสดีครับนี่อะ
สวัสดีครับ

แม่เป็น

ตายอ้อนจันทร์

หวานขอ

งตาชมกระ

ต่ายน้อยตัว

หมายอยากรู้

ประมาณนี้

ก็ไปเล่นลิเก สิริรวมแล้วลูกหนูเล่นลิเกมาทั้งหมดแล้วกี่ปี ใช่ครับ
ประมาณสิบ สิบกว่าปีแล้วครับ
มาเริ่มจริงจังเมื่อไม่กี่ปีนี้เมื่อตอนที่แม่เขาเริ่มป่วย
คือเขาจะเน้นให้ปีเป็นตลกเขาไม่ค่อยได้เป็นพระเอกเป็นตัวโกงหรอกครับ
ออกกับลุงเขาอย่างนี้ ผมก็ให้ปีหัดลำ
อย่างลำไพชุมพลลำพม่าลำขวานขี่ม้า
บางทีคนนอกคนที่รู้จักเขาสงสารเขาให้ปีไปลำหน้าศพ
อ่าก็มีอีกจ๊อปหนึ่งที่มันงอกออกไปได้
แต่ไม่มากไม่ไม่ทุกวันไป คนที่เมตตาสงสารเท่านั้น
ผมไม่ได้เรียกค่าตัวแล้วแต่เขาจะให้ลูก
งั้นเดี๋ยวให้โชว์รำหน่อยรำอะไรที่เราคิดว่ารำสวยที่สุด
ใช่เพราะว่าจะหัดบ่อยที่สุด

จังหวะเป็นดนตรีไทยคือเราจะต้องมีคือมีคนร้อง

พ่อร้องได้ไหมให้คุณพ่อร้อง
นะคะ สักท่อนหนึ่งอะเชิญฮะ สักท่อนหนึ่ง ครับ จัดแจงแต่งกายเงยพลาย ชุมพล
จัดแจง แต่งกายเงยพลายชุมพล
ปลอมตนเป็นมอนใหม่ ดูคมสันเอ่ย
เอ้ยโอ ละนายโอละนายหน่อย
เจ้าเอ๋ย
นี่สวย
ระเบียบร่างกายในการรำถือว่าเป็นมืออาชีพมาก
ลอยหน้าลอยตาทุกครั้งที่ให้ปี่ร้องหรือลำ

ปีปีรักอาชีพนี้ขนาดไหน?

เป็นวัฒนธรรมที่เราควรอนุรักษ์ไว้

ปู่ผมก็เป็นลิเกผมก็อยากจะสืบสารต่อไปให้ลูกหลาน

ครอบครัวนี้เป็นลิเกกัน ประมาณนั้น

ช่วงคุณแม่ไม่สบายเนี่ยคุณแม่อยู่ยังไงอะ

ผมก็โทรไปหาเขาบ้างเป็นไงบ้าง
ระหว่างที่เดินทาง เดี๋ยวก็กลับแล้ว
ประมาณนั้นก็ปลอบใจเขา ไม่อยากให้เขาเหงา
นี่เวลาคุยถึงแม่นะแค่เอ่ยชื่อว่า

คือเวลาผมอยู่กับพ่อกับแม่ผมก็จะเล่น

คือว่าแขนข้างขวาของแม่ผมเนี่ยจะยกขึ้นไม่ได้

ส่วนข้างซ้ายก็ยกได้ครับ

อันนี้คือสุขภาพและจิตใจของคุณแม่ล่ะ
จิตใจของคุณแม่ตอนนี้ก็

ขึ้นเพราะว่าผมเล่นกับเขาทุกวันครับ

เขาก็ตอนนี้ก็ไม่น่าจะโทษตัวเองแล้วล่ะ
นะหายแล้วจากความรู้สึกนั้น
ปีเองล่ะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ต้องทำแต่งาน
เราไม่ได้ไปสนุกคุกคีกับเพื่อนเลย

ครอบครัวเขาเหนื่อย
เราอย่าเอาเวลาที่เรามีความสุขของ

เอาไปให้พ่อกับแม่บ้างดีกว่า
มีความสุขกันทั้งครอบครัวดีกว่ามีความสุขแค่คนเดียวครับ
แล้วก็ไปมีความสุขกับคนอื่นด้วยที่ไม่ใช่คนในครอบครัวว่าอย่างนั้น

ก็หันมามีความสุขกับคุณพ่อคุณแม่

ก่อนที่เดี๋ยวพี่เป๊กจะให้แข่งเพลงที่สอง

ผมรักพ่อกับแม่มากนะ

เงินแสนที่ตั้งใจไว้ไม่ไกลเผลอความสามารถแน่นอย่างนี้ค่ะ
ร้องได้สิบเพลงก็รับไปเลยค่ะคุณผู้ชมหนึ่งล้านบาท
ใครดูคราวที่แล้วคงจำกันได้นะครับร้องไปหนึ่งเพลงก็
โอ้โหเสียงดีกังวานชัดนะครับวันนี้ก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นอีกนะครับ
มาที่เพลงที่สองกันเลยครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

แล้วเจอเพลงลิเกด้วยกัน
โทรเพลงที่สองไปแล้วนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท ถ้าหยุด รับหนึ่งหมื่นบาทนะครับถ้าแข่ง
มีสิทธิ์ลุ้นสองหมื่นและไปให้ถึงหนึ่งแสนบาทได้นะครับ
ปีครับปี จะสู้หรือจะหยุดครับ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

ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออ
หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยคัดถู
ห้องใจมีให้ดำด่างหนักเบาฉันเอาทุกอย่าง
แล้วแต่เธอสั่งมา
ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเล่าเออ
กี่ปีไม่มีนี่นา
ถ้าหากสมหวังได้ร่วมเดินทางดังว่า
จะรักและเฝ้าบูชาขอเพียงมาอยู่คู่กับฉัน
หากแม้นสมหวังเหมือนดังใจคิด
ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรพัน
มอบใจมั่นคง ซื่อตรงต่อกัน
รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
สร้างสรรค์ไมตรี
กี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหายสองเราร่วมใจกันก่อ
ดอกรักจะบานชูช่อ
วันและคืนสดชื่นสุขสม
ก็ยังไงกัน
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต